ทำไม เจ็บเยอะแน่นอนเพราะเกี่ยวกับจิ้งจก

เจ็ดด้วยนะ แต่เป็นจิ้งจก ครับ

นี่ครับโผล่กลางร้านอาหารเจ๊แจ๋วที่บ้านเลขที่

อำเภอประทิวที่ชุมพรป้ามารย

เกาะอยู่ใต้หลังคาบริเวณหน้าร้าน

ถ้าไม่บอกก็นึกว่าตกถังสีมาเพราะว่าแดงไปหมด
ตั้งแต่ดวงตาจรดปลายหางครับ

จกทั่วไปโอ้โหมันแดงจริงนะ

ป้ามารยาทบอกจิ้งจกตัวนี้เพิ่งโผล่มาให้เห็น
เมื่อห้าวันที่แล้วก็คือสิบพฤศจิกาที่ผ่านมาครับ

พอไปดูใกล้ๆเออมันขยับตัวได้วะ

แต่เชื่อว่ามันมาให้โชคแน่ครับ

สีแดงสีแดงเป็นเลขสี่เหรออันนี้เพิ่งรู้

ป้ามารยาทเนี่ยบอกว่าปกติเป็นคนไม่ชอบนะ

แต่มาถึงขนาดนี้มาถึงร้านป้า

เออเพราะว่าจิ้งจกแดงแปลกไม่ได้มากันบ่อยครับนี่ป้ามารยาทนะฮะ
นี่แล้วเอาดูจริงนะทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าจิ้งจกที่มีผิวสีแดง
เขาสันนิษฐานว่าอะไรรู้ไหมมันอาจจะมาจากการกลายพันธุ
เพราะว่ามันมีความผิดปกติของยีนที่ควบคุมลักษณะของสีผิว
หรือมันอาจจะเกี่ยวกับอุณหภูมิของอากาศที่สูงขึ้นด้วยนะ
เนี่ยจิ้งจกสีแดงแบบนี้ ครับ